ตำรวจเนี่ยปลอมตัวเป็นคนขายลอตเตอรี่

เพื่อดักจับผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ไปเปิดบัญชีม้าให้เขา

ของอุบลราชธานีปลอมตัวเป็นคนขายลอตเตอรี่

เพื่อมาตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง
ที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีม้า
แล้วผู้เสียหายเนี่ยเขาแจ้งความกับเจ้าของบัญชี
ที่เขาโอนเงินไปให้ถูกหลอกโอนไปเนี่ย

นี่ชื่อวันนะฮะสมมุติว่าชื่อวันนะ
ข้อหาช่อโกงนะครับ พอได้ฟังข้อหาตามหมายจับ
ดูชื่อดูนามสกุลต่าง

เขาเป็นบุคคลตามหมายจับจริง

เช้าวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ

เสียหายไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีนะครับ
บอกว่าสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือไอโฟนทางออนไลน์
แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีให้กับคนขาย

อ่าที่ตำรวจมาจับเนี่ยเสื้อน้ำตาลเนี่ยที่ชื่อวันนะครับ อืม
พอโอนเงินไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ของ

ตำรวจก็ไล่ติดตามสืบสวนสอบสวน
จนพบว่าชื่อเจ้าของบัญชีเนี่ยชื่อวันเนี่ย

ก็ปลอมเป็นนักท่องเที่ยวไปกินอาหาร
เขาก็ไหวตัวทันหนีการจับกลุ่มไปได้
จนกระทั่งล่าสุดวันนี้ตามสืบทราบว่าเขาต้องมาที่โรงพยาบาล
ก็เลยปลอมตัวเป็นคนขายลอตเตอรี่ไปนั่งเฝ้าอยู่
พอเห็นว่าเดินมากับแฟนเนี่ยนี่
ส่งสัญญาณบอกตำรวจคนอื่นนะ

แล้วก็ไปควบคุมตัว
วันเนี่ยเขายอมรับครับว่า

คือได้ค่าจ้างเปิดบัญชีแค่สามร้อยบาทนะฮะ ไม่คุ้มเลยนะเนี่ย
แล้วคนที่จ้างเธอเปิดบัญชีเนี่ยเป็นชื่อนามสกุลเธอเนี่ยบัตรของเธอเนี่ยบัตรประชาชนเนี่ย
เอาบัญชีไปใช้กับเว็บพนันออนไลน์ เอาไปใช้หลอกขายของให้กับ คนอื่นเขา นั่นไง
แล้วไม่ได้ของค่ะแต่เงินเนี่ยเข้าบัญชี
วันบอกว่าทีแรกเนี่ยมีหมายเรียกมาจากจังหวัดกระบี่ก่อนตอนนั้นตกใจนะ
พยายามชี้แจงกับผู้เสียหายโอนเงินคืนให้เขาแล้วเขาก็ยอมความไปเพราะว่าเขาได้เงินคืน
แต่ไม่รู้เลยว่ามีหมายจับอยู่อีกหมายหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
วันก็เลยฝากเตือนไปถึงทุกคนว่าเป็นอุทาหรณ์เลยนะว่าเนี่ยอย่าไปเห็นแก่เงินนะเล็กน้อยรับจ้างเปิดบัญชีม้าแค่ไม่กี่ร้อยบาท
สุดท้ายเนี่ยถูกจับแบบเธอเนี่ยไม่คุ้มค่ากับเงินที่ได้รับมาเลย
กับการที่เรามาต้องโดนแบบนี้ กับเงินสามร้อยไม่คุ้มหรอกค่ะ
นี่วันบอกท้อเลยไม่คุ้มจริงกับเงินแค่

ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไปนะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสืบสวนขยายผลต่อ
ว่าบัญชีของวันเนี่ยเป็นคนอื่นเอาไปใช้จริงใช่ไหม
มีการเข้าออกยังไงเกี่ยวกับบัญชีแล้วก็มันมาถึงตัววันหรือเปล่า